คุณผู้ชมยังจำน้องพินต้าได้ไหมคะ หลายคนอาจจำชื่อไม่ได้
แต่เชื่อว่าน่าจะจำภาพแล้วก็เสียงของเธอได้ดี
จากการที่ได้ร้องเพลงในหลวงของแผ่นดินหลายปีก่อน
ตอนนั้นน้องยังเด็กอยู่แต่ว่าทั้งเสียงร้องแล้วก็เพลงเนี่ย
มีความภัยร้อมากหลายคนชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมมาก
วันนี้มีโอกาสนะคะที่ได้ไปสัมภาษณ์น้องพินต้า
ตอนนี้น้องโตเป็นสาวอายุสิบเจ็ดปีแล้วค่ะและน้องบอกว่า
นับเป็นเรื่องราวแห่งความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตครั้งนั้น

นัทธนิตรัตนเสรีเกียรติหรือว่าน้องพินต้า
สาวน้อยวัย สิบเจ็ด ปีที่เคยขับร้องบทเพลงอันไพเราะในหลวงของแผ่นดิน
ซึ่งเธอเองได้รับบทบาทสำคัญที่สุดในชีวิต ตอนนั้นน้องอายุแค่ สิบสอง นะคะ
และน้องก็สวมบทเป็นแม่พลอยในวัยเด็ก ซึ่งก็เป็นตัวละครเอกจากนิยายเรื่องสี่แผ่นดิน
น้องพินต้าบอกว่ารู้สึกภูมิใจที่สุดในชีวิตที่ได้ขับร้องเพลงเฉลิมพระเกียรติในหลวงของแผ่นดิน
ซึ่งแม้ตอนนั้นจะยังเด็กอยู่แต่ก็มีโอกาสได้เห็น
และได้รับรู้พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า

ก็ทำให้ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
และสามารถถ่ายทอดบทเพลงผ่านเสียงร้องออกมาได้อย่างทราบซึ้งกินใจ
โดยน้องบอกว่าไม่ได้คิดว่าบทเพลงดังกล่าวจะถูกนำมาเปิดอีกครั้ง
ในช่วงเวลาอันโศกเศร้าของคนไทยทั้งประเทศ

ที่เพลงนี้ได้กลายเป็นสื่อที่ถ่ายทอดเรื่องราวของพระองค์
ให้กับคนรุ่นหลังได้รับรู้ต่อไปไม่สิ้นสุด
ภูมิใจที่สุดในชีวิตค่ะ
เพราะว่าเพลงนี้หนูรู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะที่สุดในชีวิตของหนู
คือเป็นการตีความเพลงว่าอยากให้ท่านได้ยินเพลงนี้
อยากให้ในหลวงได้ฟังเพลงนี้ได้ทอดพระเนธเพลงนี้
อยากให้ท่านรู้ว่าประชาชนของท่านรักท่านมากขนาดไหนคะ

ภูมิใจที่พวกเราทุกคนได้เป็นลูกของท่าน
หนูได้ไปรับเสด็จพระบรมศพด้วยค่ะ
แล้วคือมันเหมือนกับในท่อนที่จะร้องค่ะ
ลองให้ฟังหน่อยเนาะ มองเห็นพระ
เจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง
ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง
พนมมือทั้งสอง
ก้มลงกราบด้วยหัวใจ ในหลวงของแผ่นดิน
ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์
คือคนโชคดี
แผ่นดินนี้ มากล้นบุญคุณทวี
ระลึกในความภักดี
แผ่นดินนี้คือชีวิตเรา
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ

เพราะใคร ฉันจะไม่ลืม